คุณผู้ชมครับครอบครัวของชาวกัมพูชา
ซึ่งเป็นคนงานเขาก็ตกออกตกใจกลางดึกเลย
เพราะว่าขณะที่นอนพักผ่อนอยู่ภายในบ้าน
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนเข้ามาภายในในบ้านนะคุณนะ
แล้วก็เนี่ยครับมาบุกทำลายทรัพย์สินภายในบ้าน
จนกระทั่งครอบครัวคนงานชาวกัมพูชาต้องหนีออกจากบ้าน
หอบลูกหอบเมียออกจากบ้านเลยนะ

ก็เห็นว่าของในบ้านหายไปเงินสดก็หายไป
เชื่อว่าสาเหตุมาจากการเขม่นกันในงานวัด
กลุ่มวัยรุ่นนั้นตามมาก่อเหตุนะครับ

ไม่มีเลขที่ตั้งอยู่ริมถนนสายกระแสบน
คลองป่าไม้อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุนั้นพบนายชาติคนงานชาวกัมพูชา

ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าขณะที่ตัวเขาเอง
พร้อมกับลูกและภรรยาแม่ยายแล้วก็หลาน

และมีคนเอาอะไรบางอย่างมาพังประตูเหล็กหน้าบ้าน
ก่อนที่หลังคากระเบื้องก็ตกลงมาแตก
ทำให้ทุกคนในบ้านตื่นตกใจกันหมด
ต้องมานั่งรวมตัวกันอยู่กลางบ้าน
สักพักนะครับมีคนมาพังประตูหลังบ้าน
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนเดินปรีเข้ามาภายในบ้าน

ก็เลยให้แม่ยายให้เมียให้ลูกให้หลาน

แล้วตัวเขาก็จะหนีออกตามไปด้วย
รอเวลาจนกลุ่มวัยรุ่นนั้นออกจากบ้านไป
ให้มันพังบ้านให้หนำใจก่อนซะ
ครอบครัวชาวกัมพูชาก็เลยกลับเข้าบ้านอีกครั้ง
พบว่าที่ประตูหน้าบ้านมีก้อนหินขนาดเท่าลูกฟุตบอล
ตกอยู่หนึ่งก้อนเลยนะคุณเนี่ยก้อนใหญ่มาเริ่มเนี่ยนะฮะ
มีเศษกระเบื้องหลังคาตกลงมาแตกกระจาย
เพราะหลังคาบ้านพักเขาเสียหายนะครับ

ว่ากลุ่มวัยรุ่นคงใช้ก้อนหินทุบประตูเหล็ก
เพื่อที่จะทำให้เสียหาย
และครอบครัวชาวกัมพูชาก็ได้ยินเสียงทุบเนี่ย

ส่วนภายในบ้านพบสิ่งของถูกรื้อค้น
ทีวีเอ่ยตู้เย็นเอ่ยเสียหายหมดเลย
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างถูกถีบล้ม
หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย
อีกทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินสดหายไปจำนวนหนึ่งนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากการเขม่นกัน
ระหว่างเจ้าของบ้านกลับกลุ่มวัยรุ่น
จากงานทอดกระถิ่นที่วัดข้างบ้านนะครับ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นตามมาก่อเหตุที่บ้านพักของเขา
ซึ่งตำรวจจะได้มีการตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น

แล้วก็จะสอบสวนเจ้าของบ้านเพิ่มเติมด้วย
เร่งรัดในคดีแล้วก็ดำเนินคดีผู้ก่อเหตุต่อไปนะครับ